หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มีการประกาศมาตรการออกมา

เพราะเมื่อวานนี้ที่ประชุมใหญ่ของสบค.

โดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ประชุมผ่านมาแล้วก็มีโอ้โห

คณะกรรมการด้านสาธารณสุขด้านความมั่นคงอะไรต่างนะครับ

เพราะเขาเริ่มประชุมกันตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงนะครับ
ก็สื่อโซเชียลเขาพาดหัวออกมา

แต่เรื่องของการระบุวันจะเริ่มวันไหนอย่างไร

ก็ยังพาดหัวออกมาบอกเริ่มเลยเริ่มเลย
แต่ทีนี้ครับต้องรอฟังตอนเย็นสี่โมงเย็นนะฮะ
ทางด้านของผู้ช่วยโฆษกสบคแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์หรือว่าหมอเบิร์ต
ก็ออกมาแถลงถึงมติที่ประชุมของสบคชุดใหญ่
บอกขอโทษทีนะคะวันนี้มาเช้าหน่อยนะคะ
แต่ว่ามาด้วยมาตรการต่างที่มันชัดเจนออกมาแล้วนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการยกระดับมาตรการในการควบคุม
โดยในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบ จังหวัด
เราก็รู้กันอยู่สิบจังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างนะฮะ
แล้วก็ยังมีสมุทรประการสมุทรสาคร
รวมถึงสี่จังหวัดภาคใต้นราธิวาสปัตตานียะลาและสงขลา
จังหวัดนี้นะครับมีมาตรการที่ใช้เหมือนกัน

และงดออกจากบ้านสามทุ่มถึงตีสี่ยกเว้นมีความจำเป็น
อย่างได้รับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษ
เช่นบุคลากรทางการแพทย์หรือหากมีอาการเจ็บป่วยต้องไปพบแพทย์
ส่วนที่ใช้ในหกจังหวัด หก จังหวัดก็กรุงเทพปริมณฑล
อันนี้จะใช้มาตรการที่มากกว่าอีกสี่จังหวัดภาคใต้

ก็ให้ระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยนะครับปิดให้บริการ สามทุ่มถึงตีสี่ของวันรุ่งขึ้น
ให้ร้านสะดวกซื้อตลาดโต้รุ่งปิดสองทุ่มถึงตีสี่ของวันรุ่งขึ้น
พวกที่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของใช้จำเป็น
ร้านอาหารในห้างพอจะเปิดได้เครื่องดื่มเปิดได้แต่ก็ต้องซื้อกลับบ้าน
ธนาคารและสถาบันการเงินในห้างเปิดได้ร้านขายยาและเวชพันธุ์เปิดได้
ร้านอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารในห้างเปิดได้แต่ว่าร้านรวงอื่นเปิดไม่ได้แล้วนะครับในห้างนะฮะ
รวมถึงสถานที่ฉีดวัคซีนเปิดได้ถึงสองทุ่มครับ
จำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มทั่วไปก็ห้ามบริโภคอาหารหรือสุราหรือเครื่องดื่มในร้าน

ส่วนเรื่องของการปิดสถานที่เสี่ยงนะฮะต่อการแพร่ระบาดของโรคก็นวดเพื่อสุขภาพสปาสถานเสริมความงามเนี่ยให้ปิดนะครับ
สวนสาธารณะสามารถเปิดได้เปิดให้บริการสำหรับออกกำลังกายได้ถึงสองทุ่มจำกัดเวลาไว้
แล้วก็ที่สำคัญคือห้ามการรวมกลุ่มทำกิจกรรมทางสังคมที่ไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่การประกอบอาชีพ
หรือกิจกรรมตามประเพณีรวมกันเกินห้าคน
แต่ก็ต้องแล้วแต่อาชีพนะฮะเขาบอกว่าต้องไม่กระทบต่อการบริหารราชการแผ่นดินที่สำคัญการบริการประชาชน
ทั้งหมดเนี่ยนะครับมีผลบังคับใช้ สิบสอง กรกฎาคมนะฮะแต่เมื่อวานถ้าอ่านตามมาตรการต่างๆที่สบคออกมา
ก็จะมีข้อหนึ่งบอกว่าจะมีการตั้งจุดด่านตั้งด่านจุดสกัดแล้วก็ชุดลาดตระเวน
ตั้งแต่วันนี้ครับ สิบ กรกฎาคม หกโมงเช้าหลายจังหวัดเนี่ยคงเห็นด่านแบบนี้แล้ว เขาซ้อมกันก่อน นะ เขาซ้อมเขาซ้อมใช่ไหม อ๋อเหรอฮะ
เสาร์อาทิตย์ก็กลัวกลัวคนจะเดินทาง คุณกลัวไหมล่ะเดี๋ยวคนกรุงเทพทะลักออกต่างจังหวัด
นอกจากสิบจังหวัดนี้แล้วนะคุณผู้ชมจังหวัดอื่น
อื่นท่านต้องดูตามประกาศของจังหวัดด้วย ใช่
แล้วก็เรื่องของการตั้งด่านตรวจเข้มอะไรแบบนี้
ด่านตรวจระหว่างจังหวัดเนี่ย เขาจะมีความเข้มงวดด้วยทุกจังหวัดเลย ใช่ค่ะ ค่ะอ่า
ในที่ประชุมเองนะครับพลเอกประยุทธ์มีข้อสั่งการ
บอกให้สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ย
พิจารณามาตรการเยียวยาที่เหมาะสมให้เร็วที่สุด
แล้วก็ย้ำว่าการสื่อสารต้องไม่ทำให้สับสนโอละหมาน

แล้วก็ย้ำว่าทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายทุกประการ
อันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยเมื่อวานแถลงมาสี่โมงเย็น
ประชาชนคนไทยได้รับทราบกันทั่วหน้านะครับ